เป็นเหตุการณ์หนึ่งหญิงสองชาย
โอ้โหเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตัวคนก่อเหตุเนี่ย
เคยคบกันกับฝ่ายผู้หญิงที่เป็นนักศึกษา
นี่ฮะก็เป็นพาดหัวผู้ช่วยเลยนะ

ใช่ค่ะก็กระหน่ำยิงตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็อดีตแฟนสาวที่เป็นนักศึกษาจนเสียชีวิต
ถามว่าปมคืออะไรล่ะคือก็คงไม่พอใจนั่นแหละ

ยิงต่อหน้าพยานเลยซึ่งเป็นเพื่อนของนักศึกษาสาวที่ตาย

เป็นบ้านที่นักศึกษาสาวมาเช่าเพิ่งมาเช่าอยู่ไม่เท่าไหร่เองนะ
แล้วตัวผู้ก่อเหตุขับรถมามาดักซุ่มรออยู่
พอเห็นนักศึกษาสาวออกมากับตำรวจท่องเที่ยว
ที่เป็นผู้ชายคนใหม่ที่คบกันเนี่ยกระหน่ำยิงเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะช่วงประมาณเกือบเที่ยงคืน

คือสิบตำรวจเอกอลงกรเพ็งกลัดอายุยี่สิบแปดปี
เป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจท่องเที่ยวระนองค่ะ
โดนยิงที่เบ้าตาศีรษะแล้วก็ลำตัวรวมทั้งหมดสามนัด
ส่วนอีกศพนึงคือนางสาววริสารอดใหญ่อายุยี่สิบสองปีค่ะ
เป็นนักศึกษาคณะธุรกิจการโรงแรมและท่องเที่ยว
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองนะคะ
เสียชีวิตอยู่ใกล้กันอยู่หน้าประตูบ้านเช่า
บ้านเช่าหลังนี้นะคะอยู่ในซอยบ้านหมาสวย
ที่ถนนเพชรกะเสมตำบลเขานิเวศอำเภอเมือง

เจ้าหน้าที่ตอนไปตรวจสอบดูเห็นไหมคะ
เลขที่วางอยู่เนี่ยเป็นปลอกกระสุนตกอยู่ทั้งหมดหกปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็นำร่างของคนตายทั้งสองส่งไปยังนิติเวชโรงพยาบาลระนอง
ผ่าพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

หลักฐานนี้ได้จากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ก่อนจะเกิดเหตุค่ะ
นี่เลยอันนี้คือรถเก๋งของผู้ก่อเหตุนะ
เขาขับมาตรงทางเข้าบ้านเช่าของผู้ตายขับมาช้าค่ะ
แต่อีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมหลังจากที่ขับมาช้าตอนขามานะ
แต่ขากลับเนี่ยน่าจะก่อเหตุเสร็จแล้วแหละ
พยานที่เขารอดตายแล้วก็เป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงที่เป็นผู้ตายนางสาววริสาเนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าคนที่ทำน่ะเป็นแฟนเก่าของนางสาววริสา
ชื่อว่านายโหน่งนายอุทิศ
ทำงานเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองค่ะ
ซึ่งตัวในโหน่งเนี่ยนะคนนี้แหละขับรถเก่งเข้ามาตรงบ้านเช่า
บ้านเช่าหลังนี้ตัวนางสาววริสาน่ะเพิ่งจะมาอยู่ได้ไม่ถึงเดือน
พอนายโหน่งขับรถเก๋งมาเสร็จแล้วก็ซุ่มอยู่ข้างบ้านค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็ตัวนางสาววริสาเนี่ยออกมาพร้อมเพื่อน

แค่จังหวะเปิดประตูออกมา
เหตุการณ์อุกอาจมากเพราะว่าในโหน่งที่ซุ่มอยู่เนี่ยนะ
วิ่งออกมาแล้วก็กราดยิงใส่ทั้งสองคนค่ะ
พุ่งเป้าไปที่สิบตำรวจเอกอลงกรก่อน

แล้วก็ยิงไปที่อดีตแฟนคือนางสาววริสาอีกหลายนัด

เขาเว้นไม่ยิงหนูคนหนึ่ง

เขายิงผู้ชายก่อนแล้วก็ไปยิงเพื่อนหนูทันทีเลยนะฮะ
ค่ะนี่คือคนที่รอดตายลองฟังค่ะ
แกมานั่นแหละหนูก็งั้นก็รีบออกไปกันดีกว่าแล้วแกก็แอบอยู่แล้วแกวิ่งมาแล้วก็วิ่งเอาปืนยิงเลย แล้วหนูก็หนูก็กลัวมันยิงยิงหนูแต่ตอนนั้นถ้ามันยิงหนูหนูก็หลบไม่ทันแต่มันไม่ได้มันไม่
หนูมันยิงผู้ชายก่อนยิงผู้ชายประมาณสองนัดหรือสามนัดหนูจำไม่ได้แล้วมันก็ยิงผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็กรี๊ดแล้วก็มันยิงอีกนัดนึงแล้วหนูก็รีบวิ่งมาขึ้นรถ วิ่งมาขึ้นรถแล้วก็รถรถหนูก็ขับออกไป
ทีนี้สาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากความหึงหวงนะคะ
เพราะว่าทางนางสาววริสาผู้ตายเนี่ยได้ขอเลิกรากับนายโหน่ง
หลังจากเลิกรากับนายโหน่งแล้วก็ไปคบหากับตำรวจท่องเที่ยว

สืบจนรู้ว่าอดีตแฟนมาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้
ซึ่งตอนนี้นะคะตำรวจกำลังลงพื้นที่
ไล่ลากกล้องวงจรปิดแล้วก็ต้องตามตัวในโหน่งด้วย
ใช่ครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวของเราลงพื้นที่อีกครั้ง
แล้วก็จะพูดคุยกับนางสาววริสา

แต่เธอปฏิเสธการให้สัมภาษณ์นะฮะแต่ว่าต่อมามีการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก เธอให้ข้อมูลแบบนี้ว่าคนที่ยิงคืออดีตแฟนของผู้หญิงที่เสีย
ชีวิตนะคะเลิกกันได้ สี่ห้า เดือนแล้วแต่มือปืนเนี่ยยังตามมาราวีตลอดส่วนพี่ตำรวจที่เสียชีวิต

ทางผู้หญิงที่เสียชีวิตกับพี่ตำรวจเนี่ย
เป็นพี่น้องที่สอนที่ฝึกงานกันอยู่ค่ะ
ในกรณีที่เห็นเขาอยู่ด้วยกันก็จริง
แต่มีหนูอีกคนอยู่ตรงกลางแต่มือปืนไม่ยิงหนู

กับเพื่อนผู้หญิงที่เสียชีวิตได้ไปช่วยพี่ตำรวจที่เสียชีวิต

เนื่องจากพี่ตำรวจที่เสียชีวิตแกมีงานเข้าด่วน

พวกหนูก็เลยไปอาสาขายให้
แล้วก็บังเอิญขายได้เยอะพี่ตำรวจคนเสียชีวิต
เขาเลยอาสาเลี้ยงข้าวตอบแทนเท่านั้น
เนี่ยกำลังจะออกไปทานข้าวกันนะคะ

เธอก็โพสต์อธิบายว่าจริงผู้หญิงที่ตายซึ่งเป็นเพื่อนเธอเนี่ย
ไม่ได้ไปคบหากับพี่ตำรวจ

แต่แฟนเก่าหึงหวงมาตลอดนะฮะ
และไม่รู้มาดักรอตอนไหน

พันธุ์ตำรวจเอกเทียนนายทิศรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนอง
ก็ลงพื้นที่จุดที่เกิดเหตุจะเก็บหลักฐานค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้ตำรวจมีเบาะแสผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
อันนี้เดี๋ยวตำรวจคงจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าเพื่อนของน้องคนตายเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้
ขออภัยเมื่อกี้คนตายชื่อนางสาววริสานะ
แต่เพื่อนที่รอดชีวิตมาได้มาเปิดเผยข้อมูลอีกครั้ง
ใช่ค่ะแล้วชาวบ้านที่เขาอยู่ติดกันนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะก่อนจะเกิดเหตุ
ตัวเขาเพื่อนบ้านเพิ่งจะกลับบ้าน

แล้วก็มีเสียงปืนปั้งดังหลายนัดเลย
เพื่อนบ้านบอกว่ายังไม่กล้าออกไปดูเลยแง้มประตูดู
เห็นแค่ว่ารถเก๋งขับออกไปแล้ว
จริงมันมีภาพวงจรปิดใช่ไหมฮะ ใช่
ที่จับภาพไว้ได้บ้างในช่วงกลางคืนนะฮะ
ที่เห็นรถเก่งคันหนึ่งขับออกไป

แต่ตอนขับออกไปเนี่ยคาดว่าน่าจะก่อเหตุเสร็จแล้ว

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นนี้นะที่ระนองนะครับ